ราชการทุกฝ่ายมีหน้าที่เหมือนกัน ที่จะต้องตั้งใจขวนขวายปฏิบัติงานด้วยความฉลาดรอบคอบ
ให้สำเร็จลุล่วงตรงตามเป้าหมายโดยไม่ชักช้า และที่จะต้องร่วมกับชาวไทยทุกคน ในอันที่จะอุ้มชูรักษาความดีในชาติให้ยืนยง
มั่นคงอยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทย ยิ่งเป็นผู้ใหญ่มีตำแหน่งสำคัญ ยิ่งจะต้องปฏิบัติให้ดี ให้หนักแน่น ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น
ผลงานที่สำเร็จขึ้นจากความร่วมมือและจากความบริสุทธิ์ใจ จากได้แผ่ไพศาลสูงขึ้น ไปตลอดทั่วทุกหนแห่ง
ยังความสุขความเจริญที่แท้จริง ให้บังเกิดขึ้นได้ ตามที่ปรารถนา
พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
หยดน้ำตาไหลรินกว่าฝนทั้งฟ้าที่ร่วงโรย
ลมพัดโชยไม่อาจเคลื่อนผ่านภาพจำของหัวใจ
กี่เรื่องราวที่พ่อสร้างสรรค์มากกว่าเม็ดทราย
กี่ล้านใจไม่พอให้ใช้
เพื่อจดจำฉันมีวันนี้ได้
เพราะอะไร เพราะใคร ถ้าไม่ใช่
เพราะพ่อคนนี้
เกิดอีกทีกี่ครั้งก็ยังต้องการจะเป็นลูกพ่อ
พรข้อเดียวที่ขอฟ้าโปรดบันดาลให้เป็นจริง
สิ่งอื่นหมื่นล้านใดๆไม่ต้องการเลยสักสิ่ง
ลูกขอแอบอิงใต้พระบารมีของพ่อ
ไม่ว่าชาติไหน รายการตลอดข่าวในช่วงนี้นะคะจะ

วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารตามสั่ง
ชามยักษ์จานยักษ์ที่กำลังโด่งดังมากในโลกโซเชียล
ส่วนอาหารเนี่ยจะจานยักษ์ขนาดไหน

ติดตามได้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ช่วงตลอดกินวันนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
ผมมาที่ร้านอาหารตามสั่งที่กำลังโด่งดังอยู่ในโลกโซเชียล
เขาบอกว่าที่นี่ให้อาหารเยอะมาก
ส่วนจะเยอะขนาดไหนนั้นตอนนี้ครับมาแล้วครับอาหาร

ผมมั่นใจว่าถ้ามาผมกินคนเดียวเนี่ยคงไม่หมดแน่นอน
ต้องพาเพื่อนมากินด้วย สองถึงสาม คนเลยทีเดียวครับ

เป็นฝีมือการปรุงและการคิดค้นขึ้นมา
โดยพี่ปัญญาบริบูรณ์อายุ สี่สิบ ปีท่านนี้แหละครับ

เพราะตัวเองเคยไปทานอาหารตามสั่งร้านอื่น
แล้วทานจานเดียวไม่อิ่มต้องสั่งสองจาน
จึงเห็นใจลูกค้าเมื่อมาทำขายเอง
คิดว่าต้องทำให้เยอะจะได้อิ่มเลย

หากทานไม่หมดก็ห่อกล่องโฟมกลับบ้านได้
ในแต่ละวันอาหารที่นี่จะขายได้ประมาณวันละ สองร้อยถึงสามร้อย จาน
เมนูในร้านก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งทั่วไป
แต่ลูกค้ามักจะนิยมเป็นผัดกระเพราหมูกรอบราดข้าว
กระเพราหมูไก่เครื่องในไก่หมูย่อ
บีลักกี้และปลาหมึกรวมถึงต้มยำ

ไม่ค้างคืนสดใหม่ทุกวัน
โดยแต่ละวันต้องใช้ข้าวสารไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนพี่กินเยอะเนาะ
กินจานเดียวให้มันอิ่มไปกิน

ตอนทำแรกๆลูกค้าว่าไงบ้างครับ ก็
ค้าก็ ก็ดีนะดีตั้งแต่แรกแหละ

ทุกวันนี้ร้านยาโภชนามีลูกค้าจำนวนมาก
ประทับใจแวะเวียนไปใช้บริการ
ลูกค้าขาประจำและขาจร
โดยมีทุกกลุ่มสาขาอาชีพ
โดยทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

และรสชาติที่อร่อยถูกปากครับ

นี่กินกาสองสองมื้อทีเดียวเลย
เช้าเที่ยงไง อร่อยมาก
กะเพรารวมพิเศษนะครับ
ทาน อร่อยอะครับพี่
อร่อย ได้เยอะด้วยอร่อยด้วยครับ

ที่ต้องการมารับประทานอาหารตามสั่งที่นี่นะครับ
หากมาช่วงเที่ยงอาจจะต้องรอเป็นเวลานาน
ตามที่เจ้าของร้านได้เขียนประกาศไว้

ส่วนราคาอาหารนั้นก็จะอยู่ที่จานละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
หากต้องการไข่ดาวหรือไข่เจียว

และหากใครต้องการมาลองลิ้มชิมรส
ก็สามารถมาได้ที่หมู่ที่ สาม ตำบลตลาด

เป็นร้านเล็กอยู่ริมถนนหมู่บ้าน
เชื่อมระหว่างบ้านเกาะกับเขื่อนคอยงาม
ใกล้กับสถานีรถไฟบ้านเกาะ
ลักษณะเป็นเพลิงหลังคามุงด้วยสังกษี

ไม่มีจุดดึงดูดความสนใจใด

มานั่งรอรับประทานอาหารจนแน่นร้านเต็มเกือบทุกโต๊ะครับ

อาหารที่นี่จะหมดตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
จานใหญ่อร่อยแล้วก็ขายดีแบบนี้นะคะ
หมดไวด้วยนะคะถ้าทางจะไปทานกันไม่ทันนะ
โอ้โหเห็นบอกว่าเป็นร้านเล็กนะครับ
แต่ว่าร้านเล็กแบบ นี้ คนแน่น เชียว
ชามเนี่ยอาหารเวลาเสิร์ฟทีชามก็เริ่มเทิมเลย
ชามอาจจะเท่าเดิมที่เพิ่มเติมคือเนื้อสัตว์นั่น
โอ้โหความจุใจของแต่ละเมนูนี่สุดจริงเลยนะครับ
เอาล่ะอิ่มท้องกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันหน่อย
จะพาไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ที่นั่นเนี่ยเขาพบโครงกระดูกสุนัขที่ฝังรวมอยู่กับโครงกระดูกมนุษย์นะครับ
ซึ่งก็คาดว่าจะมีอายุถึง สองพัน กว่าปีเลยทีเดียวครับ
หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
กล่าวว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับได้ทำการขุดพบโครงกระดูก
ซึ่งเป็นอยู่ในโครงการดูในพื้นที่อุทยานนะครับ ซึ่งก็พบถึง ห้า โครงกระดูกครับ
แต่ที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือโครงกระดูกมนุษย์ที่คู่กับโครงกระดูกสุนัข
ซึ่งได้ขุดพบเมื่อประมาณกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ
โดยลักษณะของการฝังนะครับได้นำเอาภาชนะเครื่องปั้นดินเผาฝังไปด้วย
พร้อมกับนำขาสุนัขก่ายทับเอาไว้บนภาชนะดังกล่าว
ซึ่งดูลักษณะเนี่ยคล้ายชามข้าวนะครับ
และตรงที่ปากของโครงกระดูกสุนัขจากการใช้เครื่องมือตรวจสอบพบว่า
มีชิ้นส่วนกระดูกและภาชนะคล้ายกับชามอยู่ด้วยครับ
ส่วนโครงกระดูกมนุษย์นั้นได้นำภาชนะไปวางทับเอาไว้บริเวณหน้าขาทั้งสองข้างนะครับ
นอกจากนั้นครับยังพบภาชนะดินเผาฝังอยู่บริเวณปลายเท้าของโครงกระดูกมนุษย์อีกด้วย
ต่อมาครับได้นำฟันเขี้ยวขากันไกลล่างขวาของตัวอย่างโครงกระดูกมนุษย์ที่พบเนี่ย
วิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เพื่อหาค่าอายุนะครับ
นับว่าเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่พบ ที่แสดงถึงพิธีกรรมการฝังศพสมัยก่อน
ประวัติศาสตร์ตอนปลายของกลุ่มคนที่เข้ามาใช้พื้นที่และตั้งถิ่นฐานบริเวณเมืองศรีเทพในระยะแรกๆนะครับ
สำหรับโครงกระดูกดังกล่าวนะครับจากการพิจารณาจากหลักฐานและข้อมูลประมาณการนะครับ
ซึ่งก็คาดว่านะครับเมื่อครั้งมีชีวิตน่าจะมีความรักและผูกพันกับสุนัขตัวนี้ครับ
ซึ่งเมื่อเธอเสียชีวิตลงแล้วนะครับ ก็น่าจะมีการฆ่าสุนัขตัวนี้เพื่อที่จะทำการฝังลงไปพร้อมกับเธอลงด้วยครับ
ซึ่งก็จากการศึกษาและค้นพบหลักฐานเพิ่มเติมครับก็จะให้ทำการหาเหตุผลของการจัดการทำพิธีการฝังศพในลักษณะดังกล่าวต่อไปครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่มีการขุดพบกระดูกโครงกระดูกของผู้หญิงแล้วก็สุนัขนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขามีการเนรมิตดอยนะคะในพื้นที่กว่า สิบ ไร่เป็นทุ่งดอกทานตะวัน พร้อมกับลดค่าบริการถวายพระราชกุศลด้วยค่ะ
เป็นทุ่งดอกทานตะวันใหญ่ที่สุดของดอยม่อนแจ่มเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับลดราคาครึ่งหนึ่งจากราคาปกติ สามร้อย บาท
เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถวายพระราชกุศลไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ให้คนไทยได้ผ่อนคลายความโศกเศร้า
พร้อมลงทุนเพิ่มในการจัดระบบความปลอดภัยใหม่และนำรถรางใหม่มาใช้เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
โดยทางขึ้นดอยม่อนแจ่มนะคะ ใกล้กับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
จะพบเห็นทุ่งดอกทานตะวันขึ้นอยู่เต็มดอยเลยนะคะ รวมกับดอกดาวกระจายแล้วก็ดอกฮอลลี่ฮอก
แทรกตัวไปกับพื้นป่าพื้นที่ป่าเขาอย่างสวยสดงดงามค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ
ทำให้เป็นอีกจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจที่จะไปถ่ายภาพพร้อมกับนั่งรถรางแล้วก็เล่นกิจกรรมผจญภัยด้วยค่ะ
ในช่วงหน้าหนาวที่จะถึงแบบนี้นะคะสถานที่บนดอยเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเลย
ที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยบนดอยอากาศเนี่ยเริ่มที่จะหนาวเย็นแล้วด้วยครับ
หลายคนนักท่องเที่ยวนะครับก็เตรียมที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวกันบริเวณภาคเหนือของไทยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องติดตามนะครับในช่วงของหน้าหนาวแบบนี้ก็คือนกที่อพยพมาจากต่างถิ่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งในพื้นที่ป่าชุมชนสำนักสงฆ์ดอนใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มีรายงานว่ามีนกต่างถิ่นนั้นย้ายเข้ามาแล้วกว่า สามหมื่น ตัวเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากที่อากาศนั้นเริ่มที่จะเย็นลงครับ
หลังจากสภาพอากาศเริ่มเย็นลงนะครับ โดยในช่วงนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับมีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ทำให้เริ่มมีนกที่หนีหนาวจากไซบีเรียและนกนานาชนิดจากต่างถิ่นนะครับ เช่นนกยาง นกกาน้ำเล็ก นกกระสา บินอพยพเข้ามาในพื้นที่เพื่ออาศัยหากินและทำรังในพื้นที่ป่าชุมชนสำนักสงฆ์บ้านดอนใหญ่ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งก็มีแล้วกว่า สามหมื่น ตัวครับ
เนื่องจากภายในสำนักสงฆ์ดังกล่าวนะครับก็ยังมีสภาพป่าที่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับประกอบกับบริเวณรอบๆนั้นก็มีแหล่งน้ำอาหารและไม่มีผู้คนเข้าไปรบกวนนะครับซึ่งก็คาดว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละครับและธันวาคมนี้ก็จะมีนกที่อพยพเข้ามาอีกจำนวนมากครับ ซึ่งทางด้านพระอาจารย์ภูวนัยกตสาโรเจ้าอาวาสวัดขอไปครับเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์บ้านดอนใหญ่
ความร่วมมือประชาชนที่อาศัยอยู่รอบๆพื้นที่ครับรวมทั้งนักท่องเที่ยวให้ร่วมกันอนุรักษ์อย่าล่าหรือว่าทำร้ายนกนะครับเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นเขตอภัยทานครับและขอให้หน่วยงานภาครัฐนั้นเข้ามาก่อสร้างหอดูนกภายในสำนักสงฆ์เพื่อยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
เสื้อผ้าไปให้พอเหมาะพอดีด้วยนะคะ ที่สำคัญคือต้องวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีในช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็จะแห่กันเดินทางไปที่ภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งถ้าหากวางแผนให้ดีก็จะได้เที่ยวกันอย่างสนุกนั่นเองครับ ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะตลอดข่าววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
กลับมาติดตามรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองจนถึงบ่ายสามนะคะ

วงใยคนที่เขาอยู่
ห่างไกล ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงาน
มาหลายปี ทำไมพระราชา ถือแผนที่เอาไว้ ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข
ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา
ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ
ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย
ก้าวตามรอยบาท

พระราชา เพราะอะไรพระราชา ถึงต้อง

ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเรา
สบาย ทำไมทุกทุกบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี
ทำไมพระราชา ถึงไม่หยุดพัก ท่านไม่เคยหยุดพัก

นา หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา
ตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง
ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา
ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ
ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย
ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
จริงจริงเพื่อทำให้พระราชาเป็นทางที่จริงที่สุข